คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ตามกันต่อเนื่องนะฮะ

ดาบอัธพรบุกไปยิงถล่มบ้านของพ่อตา

วันนี้ตามไปเจอเบาะแสแต่ยังจับไม่ได้
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยดาบตำรวจอธพรบอกผ่านพระพี่ชายมา

มีอย่างนี้ด้วยแต่ตำรวจบอกไม่รอนะฮะ

พอคดีนี้เนี่ยคนตายเยอะเหลือเกิน

ดูล่าสุดก่อนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องราวต่างท่านก็พอจะทราบอยู่แล้วนะฮะ

ของตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี

กองปราบรามด้วย๑๒๐กว่านายนะฮะ
กระจายกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่รอยต่อ
ในพื้นที่อำเภอคีรีรัฐนิคม

เพื่อติดตามหาตัวดาบตำรวจอัธพร
ที่ก่อเหตุยกพวกไปยิงถล่มบ้านของพ่อตา

ในพื้นที่คีรีรัฐนิคมสุราชธานี

แล้วก็ญาติอีกคนนึงชื่อผู้ใหญ่เกราะ

นายธรรมรัฐพี่ชายของดาบอัตภพร

ลูกสาวผู้ใหญ่โรงเนี่ยเสียชีวิตมาก่อนด้วย

ว่าดาบตำรวจอธพรผู้ต้องหาคนสำคัญ

หนีมาอยู่ที่นี่นะครับ

ที่ตำรวจได้เบาะแสมาจุดแรก
นี่เป็นบ้านพักของญาติของดาบอัธพร
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลกระเป๋า
จากการตรวจค้นเจอร่องรอย
ของคนมากินมาอยู่มาหลับมานอนที่นี่นะครับ
แต่ไม่เจอตัวผู้ต้องหา
แต่เจ้าหน้าที่ก็เก็บสิ่งของต่าง

เก็บเพิ่มเติมได้ในจุดที่เจอศพนะฮะ

ก็นั่นเท่ากับว่าหนีมากบดานอยู่ตรงนี้จริงๆ

จุดที่สองนะครับเป็นบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าตำบลท่าขนอน
ห่างจากจุดแรกสิบกิโลเมตร
จุดนี้จากการสืบสวนพบว่า
ตรงจุดนี้เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของ

แล้วเจ้าของบ้านมีความรู้จักคุ้นเคยกับดาบตำรวจอธพรเป็นอย่างดี

แต่จุดนี้ก็ไม่เจอนะฮะ
คาดว่าอาจจะมาแต่ไหวตัวหนีไปทัน
จุดที่สาม อยู่ในพื้นที่อำเภอคีรีรัฐนิคม

เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอความเคลื่อนไหวของดาบตำรวจอธพร
ก็ไปปิดล้อมเอาโดรนขึ้นบินสำรวจ

คือที่ตามตัวได้ยากมากเนี่ยหลังจากก่อเหตุตั้งแต่แปดเมษายนวันเสาร์เนี่ยนะฮะ
เนื่องจากดาบตำรวจอธพร เป็นคนที่มีพักพวกเพื่อนฝูงเยอะมากในพื้นที่
แล้วก็คุ้นเคยพื้นที่ด้วย เชื่อว่าต้องมีคนช่วยเหลือพาหลบหนีด้วย
เนื่องจากไปหลายที่แล้วก็เปลี่ยนรถหลายคันนะครับหลังจากก่อเหตุ
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
มีรายงานว่าดาบตำรวจอธพร ติดต่อผ่านพระพี่ชาย
พระพี่ชายท่านยังจำได้ใช่ไหมฮะ หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วแล้วหลบหนีไป
ลูกชายขับรถไปแล้วก็ พานายมานพที่มาร่วมก่อเหตุเนี่ยไปส่งอะนะ
แล้วหนีกันไปสองพ่อลูกดาบอัธพรนี่โทรไปหาพระพี่ชายที่บวชอยู่
บอกช่วยทำงานศพหลานชายให้ด้วยแล้วเขาก็มาเจอรถเจอศพของในบาสนะฮะ
วันนี้เนี่ยสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีดาบอัธพร ติดต่อหาพระพี่ชายบอกจะขอมอบตัว
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงสงกราน กลัวว่าจะไม่ได้รับความสะดวกในการประกันตัว
ต้องขอประกัน ก็เลยจะมามอบตัวหลังสงกราน อันนี้เป็นรายงานนะ
แล้วคือสงการจะไปไหนเหรอคะ ก็จะกบดานอยู่หรือยังไร อื
หรือเป็นตำรวจก็เลยรู้ขั้นตอนว่าถ้ามามอบตัวแล้วติดวันหยุด
มันก็จะได้ยืดออกไปอีกเหรอหรือยังไง ไม่งั้นจะอยู่ยาว
แล้วคดีไปฆ่าคนตายขนาดนี้ เขาจะให้ประกันตัวเหรอ เอ๊ะแต่
คือมันไม่น่ามีสิทธิ์ต่อรองแล้วไหมอะคะ เอาเป็นว่าตำรวจบอกต่อรองไม่ได้นะฮะ อื
ถ้าเจอก็จับนะครับถ้าไม่ยอมมอบตัวมีอาวุธก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามขบวนการ
ตามขั้นตอน วันนี้ปิดล้อมทั้งวันนะครับจนกระทั่งห้าโมงเย็นที่ผ่านมา
พลโนตรีรันยูชำนาญราช ผู้บังคับการตำรวจ ภูธรจังหวัด สุราษฎร์ธานีแต่ว่า ดูแล้วถ้า มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะ
พร้อมด้วยพลโนตรีนพันธ์วุฒิเลี่ยมสงวนภูมิกับการชุดสืบสวนสอบสวนภูธรภาคแปด
วันนี้ก็ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าทางคดีให้กับสื่อมวลชนฟังนะครับ
บอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ค้นหาดาบอัธพรทั้งหมดสามจุดเจอร่องรอยการพักหนึ่งจุดอีกสองจุด
รู้ว่ามา รู้ว่ามีความเคลื่อนไหวในพื้นที่ แต่ทั้งสามจุดก็ไม่เจอตัว
ตอนนี้ได้นำภาพ คนร้าย ไปติดประกาศ ตามจุดสำคัญในพื้นที่หมดแล้วนะครับ ต่อสู้ไม่ยอมเนี่ยทำ
เพื่อขอความร่วมมือประชาชนในการแจ้งเบาะแส นี่นะฮะท่านก็เห็นหน้าจากข่าวมาหลายวันนั่นแหละ
เผื่อใครพบเบาะแสนะครับ และเจ้าหน้าที่เพิ่มรางวัลนำจับเป็นหนึ่งแสนบาทนะฮะ ค่ะ
จากเมื่อวานตั้งไว้ห้าหมื่นนะ ตอนนี้เพิ่มเป็นหนึ่งแสนสำหรับผู้แจ้งเบาะแสดาบตำรวจอธพร
จนนำไปสู่การจับกลุ่มได้ เจ้าหน้าที่คาดว่าดาบอธพรน่าจะยังกบดานอยู่ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
แต่เนื่องจากเป็นคนชำนาญพื้นที่ที่มีป่าเขาเยอะมากเพราะเป็นตำรวจที่ปฏิบัติการด้านยาเสพติด
ก็เลยทำให้ยังซ่อนตัวอยู่ได้แล้วก็มีเครือข่ายคนรู้จักในพื้นที่เยอะด้วย
อาจจะมีการช่วยเหลือกันนะครับแต่ไม่กังวลนะฮะแม้คนร้ายจะเป็นตำรวจ
รู้ยุทธวิธีในการติดตามจับกลุ่มแต่ตำรวจก็มั่นใจว่า ดาบอัธพรเนี่ยไม่รู้วิธีการของตำรวจชุดจับกุม
เพราะภาษณะของคนร้ายความจริงตำรวจเนี่ยยึดมาไว้หมดแล้วนะ

จุดแรกเราเราได้พบบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับการสืบสวน
นะครับก็ พยายามจะเร่งติดตามตัว ตัวผู้หานี้มามาดำเนินคดีให้ได้
แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ต้องหาก็ยัง มีอาวุธปืน อยู่ในครอบครองที่ติดตัวไปตลอดเวลา
นะครับก็เชื่อว่าไม่ไม่ ไม่ยอมยินยอมที่จะมอบตัวแน่นอน
จากนี้เรายังได้ภาพวงจรปิดตอนบ่ายสองโมงวันเกิดเหตุที่ไปยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่รงค์ด้วยนะคะ
ขับไปเปลี่ยนรถที่รีสอร์ทในพื้นที่อำเภอบ้านตาขุน
หลังจากไปยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่รงค์เรียบร้อยแล้ว

จุดที่ดาบตำรวจอธพรแล้วก็ลูกชายในบาส

คือพอเปลี่ยนรถที่รีสอร์ทเสร็จปุ๊บ
ก็ขับรถมาส่งนายมานพผู้ร่วมก่อเหตุ
หลังจากนั้นก็ที่ว่าขับรถออกไปถูกไหมคะ
ทีนี้ภาพวงจรปิดเวลาประมาณบ่ายสองกว่านะคะ
จะเห็นรถเก่งคันสีขาวเนี่ยขับมาที่บ้านของนายมานพ
เห็นว่าเป็นรถเก่งของเพื่อนนายมานพนะคะ
โดยนายมานพนี่แหละเป็นคนโทรเรียกให้เพื่อนมารับ
พอมาถึงเนี่ยก็เห็นเพื่อนนายมานพลงมาจากรถ
สักพักหนึ่งถึงจะเห็นรถเก๋งสีเทาขับมาจอดหน้าบ้าน
แล้วนายมานพค่อยลงมาแล้วเดินเข้าไปที่บ้าน
ส่วนรถเก๋งสีเทาหลังจากส่งนายมณพเรียบร้อยแล้วก็ขับออกไป
เนี่ยค่ะรถเพื่อนมาจอดรอหน้าบ้านก่อน
ก่อนที่รถดาบตำรวจอธพรกับนายบาสจะมาจอดส่งนายมานพ
พอนายมณพลงขึ้นบ้านไปปุ๊บดาบตำรวจอธพรกับลูกชายก็ขับรถออกไป
จากนั้นไม่นานนะคะ ก็จะเห็นว่าเพื่อนของนายมานพและนายมานพเดินออกมาจากบ้าน
แล้วก็ขึ้นรถเก๋งคันสีขาวที่เพื่อนขับมาแล้วขับออกไปเลย
จังหวะนี้เห็นไหมคะ เดินออกมาจากบ้านแล้วทั้งคู่เลย
เดินมาเปิดประตูขึ้นรถคันสีขาวที่เพื่อนมาจอดเอาไว้ แล้วก็รีบขับออกไปเลย
ทีนี้มีกล้องวงจรปิดอีกมุมนะคะตอนประมาณบ่ายสองโมงห้าสิบสองนาทีนะคะ
นี่ค่ะช็อตนี้นะคะ มันจะไกลๆนิดนึงอะค่ะ
แต่จะเห็นเนี่ยเราทำลูกศรไว้ให้คุณผู้ชมดูแล้วนี่รถเก่งคันสีขาวเห็นไหมคะ
แล้วนายมานพก็ลงจากรถ ทางประตูเบาะหลังฝั่งซ้าย
เดินเข้าไปในร้านเห็นว่ามีการเปลี่ยนเสื้อด้วยนะคะ
เดินเข้าไปในร้านได้พักหนึ่งก็เห็นนายมานพเดินออกมาจากร้าน
เหมือนเอาอะไรสักอย่างไปวางไว้ที่หน้ารถแล้วกลับเข้าไปในร้านอีกครั้ง
ก่อนจะเดินกลับมาขึ้นรถเก๋งสีขาวฝั่งข้างคนขับตอนบ่ายสามโมงห้านาที
แล้วค่อยพากันขับรถออกไป
ทีนี้จากการแนวทางการสืบสวนเนี่ยนะคะ
คนขับรถเก่งคันสีขาวเนี่ยตอนนี้ยังระบุตัวไม่ได้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้ด้วยว่าเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นกับการร่วมฆ่าครั้งนี้ด้วยไหม
แต่รู้แค่ว่าเป็นเพื่อนของนายมานพที่นายมานพเนี่ยโทรตามให้มารับเพื่อหลบหนี
เพราะฉะนั้นตัวเพื่อนคนนี้อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่านายมานพไปก่อเหตุอะไรมา
ตอนนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างไล่กล้องวงจรปิดติดตามเก๋งสีขาวคันนี้นะคะ
ว่าเป็นรถที่ไปส่งนายมณพที่จังหวัดพังงาด้วยหรือเปล่า
แล้วยังเจอเบาะแสอีกด้วยว่าหลังจากที่ดาบตำรวจอธพรยิงลูกชาย
แล้วก็มีคนไปพบศพลูกชายอยู่ในรถเก๋งคันสีเทาแล้วเนี่ย
ดาบตำรวจอธพรมีการหลบหนีไปกับรถกระบะต้องสงสัย
ซึ่งตรงตามข้อมูลที่ทีมข่าวเราเคยได้ภาพกล้องวงจรปิดจำได้ไหมคะ
เราเคยเปิดภาพวงจรปิดนี้ให้คุณผู้ชมดูที่มันมีกระบะคันหนึ่ง
จอดหน้าร้านค้าระแวกวัดไกรสอนคันนี้ค่ะ

ซึ่งอาจจะมีดาบอัธพรอยู่ข้างในก็ได้

แต่วันนี้ตำรวจไปปิดล้อมสามพื้นที่สามจุด

คดีนี้ผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุ
ไปยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่รงค์ ค่ะ
จนผู้ใหญ่รงค์ภรรยาแล้วก็ผู้ใหญ่เกราะเสียชีวิต
แล้วก็ยังยิงลูกสาวผู้ใหญ่ลงคือนางสาวพนิดาเสียชีวิต

ก็คือแน่นอนคือดาบอัธพร

พี่ชายของดาบอัธพรคือนายธรรมรัฐ
ก็ตายในที่เกิดเหตุเพราะว่าจังหวะยิงสู้กัน

นายมานพดาบอัธพรมาส่งลงก่อน

เช้าวันนี้สพคีรีรัฐนิคมคุมตัวนายมานพ
หนึ่งในผู้ต้องหาในคดีนะครับ
ขออำนาจศาลจังหวัดสุราธานีฝากขัง
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
นายมานพวันนี้ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
ว่าตอนที่ดาบอัธพรมาชวนไปด้วยเนี่ย

ว่าจะไปยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่โรงเขา
คิดว่าชวนไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
ที่ดาบอัธพรเนี่ยเขาทำหน้าที่ด้านนี้อยู่
วันนี้พี่ชายของนายมานพก็มาเยี่ยมน้องนะครับเขาบอกกับสื่อมวลชนนะฮะ
นิสัยส่วนตัวของนายมานพน้องชายเป็นคนรักพวกพ้อง
เคยติดคุกมาก่อนติดคุกมาสิบสี่ปี เพิ่งพ้นโทษมาได้ สี่ห้า ปี
หลังจากพ้นโทษออกมาก็ไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
รู้แค่ว่าน้องชายไปทำสวนแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ก่อนหน้านี้เวลาน้องชายคิดถึงบ้านก็จะแวะมาหาแต่ไม่ค่อยบ่อย
มารู้ข่าวนี่แหละว่าน้องชายถูกจับเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
ในคดีฆาตกรรมโหดที่สุราชธานี ก็เลยรีบมาเยี่ยมที่โรงพัก
จากนี้ไปก็ต้องปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทีนี้เมื่อตอน สิบ โมงนะคะ พนักงานสอบสวนสภ.คีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ก็เชิญตัวภรรยาคนที่สอง
ของดาบตำรวจอธพรมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เกี่ยวกับประเด็นทรัพย์สินของดาบตำรวจอธพรนะคะ
ที่ว่ามีการขายที่ดินมรดกที่ได้มาจากคุณพ่อจำได้ไหมคะ
ที่เป็นตลาดขายไปประมาณสามล็อกล็อกละประมาณล้านสี่ค่ะ
แล้วก็เรื่องการกู้เงินสหกรณ์ตำรวจไปลงทุนกับผู้ใหญ่รงค์
ทีมข่าวก็เลยได้คุยกับภรรยาคนที่สองของดาบตำรวจอธพรนะคะ
ก็บอกว่าอยากให้สังคมเข้าใจสักนิดหนึ่ง
ว่าที่ผ่านมาครอบครัวเราเป็นผู้ถูกกระทำ
อันนี้เธอใช้คำพูดแบบนี้นะอันนี้พูดตามที่เธอพูดเลยนะ
เธอบอกว่าตั้งแต่ผู้ใหญ่โรงเข้ามาเกี่ยวข้องกับครอบครัวเรา
ครอบครัวเราก็แตกแยกสามีต้องเสียเงินจำนวนมาก
สามีที่ว่าคือดาบอัธพร มีหนำซ้ำถูกมือปืนจะตามฆ่าอีก
ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่โรงเข้ามาตีสนิทกับสามี
ตั้งแต่ยังที่อยู่กินกับเธอ แต่เพราะอยากได้สามีเธอไปเป็นลูกเขย
และเพื่อให้ไปคอยคุ้มครองทั้งที่จริง
นางสาวพนิดาแต่งงานแล้วด้วยนะ
ผู้ใหญ่รงค์เนี่ยเหมือนวางแผนเอาไว้ว่า
สามีติดยาเสพติดแล้วก็เลยไล่ออกจากบ้าน

เล่าให้ฟังว่าผู้ใหญ่รงค์เนี่ยเป็นคนจัดแจงเหมือนสร้างเรื่องทุกอย่างทั้งหมดเลย
ทั้งการที่ให้ดาบอัธพรไปอยู่กับลูกสาว
แต่ก็ยังให้รับผิดชอบตัวเธอรับผิดชอบลูกติด

อันนี้ข้อมูลจากเธอเธอบอกว่าผู้ใหญ่รงค์จัดฉากทั้งหมดเลย
ของพนิดาติดยาเสพติด แล้วก็ไล่ลูกเขยคนนั้นออกจากบ้านไป
เพื่อจะได้เอาดาบอัธพรกลับเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วจะได้เป็นสามี
อืมคนใหม่ของลูกสาวตัวเอง ก็พ่วงไปเลยได้ลูกเขยพร้อมกับคนคุ้มครอง
อ่า แล้วก็มีการระบายความในใจว่าเนี่ย
ถูกผู้ใหญ่ทำร้ายร่างกายด้วย ซึ่งภรรยาคนที่สองของดาบตำรวจอธพรนะคะ
ก็ส่งแชทไลน์ที่พูดคุยกับภรรยาของผู้ใหญ่รงค์
ให้ทีมข่าวเราดูด้วยเพื่อเป็นหลักฐานในแชทเนี่ย
ใจความที่คุยกันก็มีประมาณว่าวันนี้ทำร้ายอย่างสาสม
ถูกล้อมเจ็บทั้งตัวเนี่ย คือนินทิพย์ก็คือชื่อเล่นชื่อแตง
คือภรรยาที่ถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านผู้ใหญ่รงค์นั่นแหละฮะ ใช่ค่ะ
นายมานพบอกว่าพอจอดรถลงไปก็เจอนอนเปรย์อยู่ข้างล่างบ้าน
แล้วก็ยิงใส่กันก่อนเลยอะ ยิงเสร็จปุ๊บเขาวิ่งหนีได้
ก็เลยตามไปยิงเขาซ้ำจนเขาตายค่ะ แล้วก็ถึงไปไล่ยิงผู้ใหญ่รงกับผู้ใหญ่เกราะ
แต่ว่าเขาเคยส่งแชทมาคุยกับเมียของดาบอัธพร ใช่ค่ะ
บอกวันนี้ทำร้ายอย่างสะสมถูกล้อมเจ็บทั้งตัว
ถีบโดนตบโดนปืนตบแล้วมีการส่งนี่ค่ะ
ส่งแผลมาให้ดูด้วยจนบอกอุ้ยเป็นห่วงเลยเนี่ย
แบบโทรได้ไหม อะลองฟังหน่อยนะคะ
ถูกกับเคยซึ่งการได้พา อัตภพรนี่ไป ช่วยคุ้มครอง แม่โดนทำร้ายได้
จะถูกทำร้ายจากผู้ใหญ่รุ่งคะ
เปิดเผยหมดเลยคือคือตอนนั้นเปิดเผยหมดว่าผู้ใหญ่รง
ทำผันนั้นผันนั้นได้ทุกอย่างวางแผนได้ให้อัดได้กันกับ ลูกสาวเขา ส่วนประ
เรื่องที่ดินนะคะก็ยอมรับว่าดาบอัธพรเนี่ยขายที่ดินมรดกได้
เงินสามล้านจริงแล้วก็เอาไปลงทุนกับผู้ใหญ่รงค์
ทำสวนปามแล้วก็กู้สหกรณ์ตำรวจอีกสองล้านสมทบ
คือรวมแล้วก็ประมาณห้าล้านที่ลงกับผู้ใหญ่รงค์

และยังมีการต้องกลับมาขายที่อีกหนึ่งแปลงด้วย
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานี่แหละที่ทั้งคู่เริ่มจะระหองระแหงกัน
เพราะว่าผู้ใหญ่รงค์มากล่าวหาว่าดาบอัธพรจะไปฮุบสมบัติ
ก็เลยไล่ออกจากบ้านแล้วก็แจ้งความว่าร่วมกับคนอื่นจะมาเอาที่ดิน
ดาบอัตภพรก็เลยเครียดมากชีวิตพังไม่เหลืออะไร
เงินก็หมดไปห้าล้านไม่ได้อะไรกลับมาสักอย่าง
บอกในฐานะภรรยาคนที่สองของดาบอัธพรนะ
ขอยืนยันตรงนี้เลยว่าไม่ได้มีเรื่องยาเสพติดมาเกี่ยวข้อง
และเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุอะ
ดาบอัธพรเองยังพูดกับ หลานก็คือลูกของบาสอยู่เลยว่า
เอออย่าดื้อกับย่านะย่าก็คือนี่แหละ
ภรรยาคนที่สองเนี่ยเพราะเธอเป็นแม่บาสไงครับ

ก็เอกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงพูดแบบนี้

อยากให้ดาบอัธพรมอบตัวซะ ตรงนี้ห้าว่าอัดนี่ต้องการเปลี่ยนสมบัติของเขา เขาเขาคิดแบบนั้นนะ
ใจซึ่งก็ว่าหยิกเนี่ยอัตภพรเนี่ยลงมาบ้านไม่อายุทั้งสองหลังเลยเป็นเพราะว่าเขา ระแวงเรื่องไม่รู้ น่าที่มีเรื่องยาเรื่องอะไรกันไหมไม่ไม่รู้ผู้ใหญ่รงนะไปแจ้งความอะไรกันว่าอัตภพรวางแผนกันกับ คนใหญ่ๆอะไรคะ
ว่า ไปต้องการที่เอาที่ดิน

ที่เป็นคนสนิทกับผู้ใหญ่รงค์แล้วก็ดาบอัธพร

ก็บอกว่าดาบอัธพรมาคลุกคลีกับผู้ใหญ่โรง

แล้วแอบคบหากับลูกสาวผู้ใหญ่รงค์
แล้วผู้ใหญ่รงค์ก็เลยอยากให้หย่า
เพราะรู้มาว่าดาบอัธพรเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
คือพอฟังข้อมูลไปเรื่อยตัวละครมันเพิ่มขึ้นเรื่อยนะพี่อุ๋ย
แล้วเรื่องราวมันดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปเรื่อยอีกเหมือนกันนะคะ
คือนั่นเท่ากับว่าข้อมูลจากญาติของทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ตรงกัน
ถ้าทางฝั่งเมียของดาบอัธพรบอกว่าผู้ใหญ่รงค์เนี่ยแหละ
เป็นคนมาชักชวนดาบอัธพรให้ขายท่งขายที่ไปกู้เงินอะไรมา
เพื่อมาร่วมลงทุนด้วยกัน อ่าเกี่ยวกับพวกสวนปาล์มที่ผู้ใหญ่โรงทำอยู่ ใช่ อื
แล้วผู้ใหญ่รงค์ก็โอ้โหอยากได้ดาบอัธพรมาอยู่ใกล้ชิดมาก
ถึงขั้นแบบ วางแผนจัดฉากให้ลูกสาวตัวเองเนี่ยเลิกกับสามี

ใช่คือเหมือนอยากเอามาเป็นคนคุ้มครองดูแลอยากได้เป็นลูกเขยจนถึงขั้นวางแผน
สุดท้ายดาบอัตภพรมาบ่นกับเมียบอกโอ้โหหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ขายท่งขายที่ไปกู้เงินมาไปอยู่ทางนู้นไม่ได้อะไรเลย

ฝั่งของผู้ใหญ่รงค์เนี่ยญาติเขาบอกบอกดาบอัตภพรนั่นแหละ
มาอยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่รงค์แล้วมาแอบคบกับลูกสาวเขา

แล้วเมื่อปลายปีก่อนมีคนมาติดต่อขอซื้อที่ผู้ใหญ่รงค์ผ่านทางดาบอัธพร

แกก็ระแวงว่าเอ๊ะดาบอัธพรมีส่วนหรือเปล่า
ก็พยายามให้ออกจากบ้านไป
ดาบอัธพรเองตอนนั้นพอรู้สึกว่าถูกไล่ออกจากบ้านถูกกันไม่ให้เจอกับลูกสาวของผู้ใหญ่ลง

แล้วเหมือนกับมีคนจะมาลอบยิงตัวเองลอบทำร้ายตัวเองอีก
ก็เลยมาซัดเลยวันนั้นแปดเมษายน
แต่ก่อนหน้านั้นเจ็ดเมษา ไปยิงลูกสาวผู้ใหญ่ลงในรีสอร์ท
คือตอนนี้สองฝั่งเล่าเรื่องคนละเรื่องกันเลยแล้วจะยังไงดี
แน่นอนว่าในมุมของผู้ใหญ่รงค์ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว

แต่ดาบอัตภพรเนี่ยก็ต้องรอว่าถ้าจับตัวเขาได้เขาจะว่ายังไง
เพราะนายมานพที่ยังเหลือชีวิตอยู่ในแก๊งผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกผมก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เลยว่าดาบอัธพรจะชวนไปฆ่าคนนึกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
หนึ่งในผู้เสียชีวิตในบ้านผู้ใหญ่รงค์ก็คือภรรยาผู้ใหญ่รงค์นะฮะ

ผู้ใหญ่ลงเนี่ยญาติเขาก็ตั้งบำเพ็ญกุศลคู่กับลูกสาวคือนางสาวพนิดา
มีน้องสาวของนางนินทิพย์เนี่ยนะฮะ บอกว่าพี่สาวไปแต่งงานอยู่กินกับ
ผู้ใหญ่รงค์ได้สี่ปีช่วงแรกไม่มีปัญหาอะไรกัน แต่ไม่กี่วัน
ก่อนหน้านี้พี่สาวเนี่ยบ่นว่าทะเลาะกับผู้ใหญ่รงค์ เพราะผู้ใหญ่
รงเป็นคนขี้หึงเวลาทะเลาะกันพี่สาวจะกลับมาอยู่บ้านที่
ตำบลท่าขนอน ผ่านมาห้าหกวันผู้ใหญ่รงค์ก็จะมาง้ออ่าแล้วก็จะ
กลับไปอยู่กันที่บ้านสวนปามของผู้ใหญ่ลงเหมือนเดิมจุด
กิดเหตุจะเป็นอย่างนี้ตลอดทางน้องสาวบอก ที่ผ่านมาเคยเตือนพี่
สาวว่าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยก็เลิกกันเถอะแต่พี่สาวให้
ภัยผู้ใหญ่รงค์ทุกครั้ง แล้วก็บอกว่าสงสารผู้ใหญ่รงค์แก
อยู่คนเดียว ประเด็นแชทที่พี่สาวเคยบอกเพื่อนว่าถูกผู้ใหญ่
รงทำร้าย น้องสาวของนางนินทิพย์บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง
เนื่องจากพี่สาวกับผู้ใหญ่รงค์มีปัญหากันบ่อยระยะหลังก็เป็น
ปัญหาเรื่องผัวเมียนั่นแหละ แต่กับดาบอธพรเนี่ย นางนินทิพย์
เขาไม่มีปัญหาอะไรด้วยอันนี้น้องสาวนางนินทิพย์บอก บางครั้ง
เวลาผู้ใหญ่รงค์ทะเลาะกับนางนินทิพย์ดาบอัธพรนี่แหละเป็น
คนกลางมาคอยไกลเกลี่ยให้เขาลงเอยกันคืนดีกัน ส่วนลูกสาว
ของผู้ใหญ่รงค์คือนางสาวพนิดาที่ถูกดาบอัธพรยิงจนเสีย
เหมือนกันชื่อเล่นชื่อตั๊ก น้องสาวของนางนินทิพย์บอกว่า ตัว
ของนางนินทิพย์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับลูกสาวของผู้ใหญ่รงค์
นางดินทิพย์ ที่มีกับสามีคนแรกนะนางของลูกของนางสาวพนิดานะฮะพนิดาเนี่ยเขามีสามีสามคนนะก่อนจะมาได้กับดาบอัธพรคนที่สามเนี่ยมีลูกที่เกิดกับสามีคนแรกเนี่ย
เขาก็เรียกนางนินทิพย์ เมียของผู้ใหญ่ลงว่าแม่เท่าหรือว่ายาย ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอก็เลยขอยืนยันว่าพี่สาวของเธอคือนางนินทิพย
เมียผู้ใหญ่รงค์เนี่ย ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย กับเรื่องราวของดาบอัธพร
กับนางสาวพนิดาหรือว่าผู้ใหญ่รงค์ เพียงแต่ว่าอยู่ในบ้านหลังนั้น
ในช่วงเวลานั้นเท่านั้นก็เหมือนกับน่าจะโดนไปด้วย
เรื่องที่ดาบอัธพรบอกผ่านญาติ ก่อนหน้านี้ว่ายังไงจะไม่มอบตัว
ทางญาติของฝั่งนางนินทิพย์บอกว่าได้ยินแล้วก็กลัวอยู่เหมือนกัน
เพราะแม้ว่าพี่สาวของเธอจะไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วย
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ดาบอัธพรเนี่ยคิดอะไรอยู่ในใจ
คิดว่ามันเป็นเรื่องของของเขาการตัดสินใจคือเป็นการตัดสินใจของเขา พี่ก็ไม่ได้พูดอะไร จนมา
หลังเขาก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้นะ
พี่ก็พูดตามภาษาแหละ เอออยู่ไม่ได้ก็กลับมา
พี่ก็พูดแบบนี้ แล้วบอกว่า เขาจะกลับมาเขาสงสารพี่รง
พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ แต่พี่กลัวพี่ภาวนาอย่าให้มาที่นี่ก็แล้วกัน
พี่ก็ไม่รู้ ก็แล้วแต่เขา

เขาเขาจะมอบตัวหรือไม่ก็แล้วแต่เขา
แต่อย่ามาที่นี่ก็แล้วกันเพราะว่าขอให้มันจบลงแค่นี้ กับเขาอะ
คือลูกใครหลานใครใครผัวใครเมียใครมันจะตัวละครมันจะวุ่นวายหน่อยนะ

แต่ญาติทางฝั่งของนางนินทิพย์ภรรยาของผู้ใหญ่โรงที่เสียชีวิตไปด้วยเนี่ย
เขาบอกจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ขอให้มันจบแค่ตรงนี้ก็แล้วกัน
ดาบอัธพรยังไม่มอบตัวยังจับไม่ได้เนี่ย
อย่ามาต่อเนื่องอะไรทางฝั่งครอบครัวนี้อีกเพราะเขาไม่รู้เรื่องด้วย
น้องสาวของนางนินทิพย์บอกว่าเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ

ลูกสาวของนางนินทิพย์ที่ไม่ได้เกิดกับผู้ใหญ่รงค์นะ
เล่าความฝันให้ฟังบอกแม่มาเข้าฝันแต่สีหน้ายิ้มแย้มดี
แล้วในคืนเดียวกันนะ แม่ของนางนินทิพย์ก็ฝันเหมือนกัน
บอกนางนินทิพย์มาหาแต่มาหาแม่เนี่ยสีหน้าเศร้า
แม่ก็ถามไปว่าเอาลูกลูกตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เธอบอกกับแม่ในฝันบอกเป็นห่วงแม่เลยมาหา

ส่วนที่บรรยากาศงานศพของผู้ใหญ่รงค์แล้วก็ลูกสาวนะคะ
คนที่มาร่วมงานก็ยังคงพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ธพรให้ได้โดยเร็วเพราะเชื่อว่าต้องมีคนช่วยเหลือในเรื่องการหลบหนีแน่
ส่วนประเด็นที่มีข้อมูลบอกว่าผู้ใหญ่รงค์ชอบทำร้ายร่างกายภรรยา
รวมถึงเมื่อกี้นี้ที่มีแชทจำได้ใช่ไหมคะ ที่คุณดินทิพย์หรือคุณแตงอะ ครับ
ที่ส่งมาบอกว่าเนี่ยโดนทำร้ายอย่างสะสมแล้วมีการส่งแผลมาให้ดู
เรื่องนี้ญาติผู้ใหญ่รงค์ขอยืนยันว่าไม่เคยพบเห็นพฤติกรรมที่ผู้ใหญ่ไปทำร้ายเมีย
ไม่เคยเห็นเลยแล้วก็ยืนยันว่าผู้ใหญ่เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอด
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องแบบอะ เอาจริงคือเรื่องส่วนตัวระหว่างสามีภรรยา
ที่เขาคุยกันอยู่ภายในอะญาติก็คงจะไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นอันนี้ญาติก็บอกเอาไว้เหมือนกันนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องที่ผู้ใหญ่โรงบังคับให้ลูกสาวเลิกกับลูกเขยอีกคนนึง
ที่เมื่อกี้นี้ ภรรยาของดาบอัธพรเล่าใช่ไหมว่าอยากได้ดาบอภพรไปเป็นเขยจนถึงขั้นสร้างเรื่อง
เพื่อให้ลูกสาวเลิกกับลูกเขยคนปัจจุบัน เท่าที่ญาติรู้ก็คือว่าลูกเขยคนนั้นน่ะไม่ทำมาหากิน
ไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งในมุมคนเป็นพ่อก็ไม่อยากให้ลูกสาวได้สามีแบบนี้
เองก็มองว่าก็เข้าใจดีหัวอกคนเป็นพ่อก็อยากให้ลูกสาวเจอคนดี
ได้สามีเป็นคนทำมาหากินมากกว่าหรือเปล่า
เอาเป็นว่ารอดูกันต่อไปที่สำคัญคือข้อมูลนะวันนี้คือดาบอัธพรติดต่อผ่านพระพี่ชาย

ตามรายงานของชุดสืบสวนบอกเขาบอกจะมอบตัวหลังสงคราน
กลัวว่ามอบตัวตอนนี้เดี๋ยวไม่ได้ประกันตัว
แต่หลังสงกรานต์ก็ไม่น่าได้ประกันตัวไหมคะ?